สำหรับคู่หวานอย่างแมทและสงกรานค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มีน้องหมามาด้วยมุ้งมิ้งน่ารักกันเลยทีเดียวนะคะ
แต่ก็ไม่วายคุณผู้ชมพอเห็นแบบนี้เนี่ยก็มีดราม่าตามมา
อย่างที่เราคาดการณ์กันเอาไว้นั่นแหละ
เออก็ถูกชาวเน็ตเนี่ยตามไปแซะตามไปเม้น
ในเชิงลบบอกว่านี่มันแฟนนี่มันสามีคนอื่นนี่อะไรประมาณอย่างนี้

แฟนพี่แมทหน้าเหมือนสามีพี่แอฟเลยนะคะ
นั่นน่ะแรงไหมล่ะ แรง
มีหลายข้อความนะคะที่เม้นแซะเม้นแบบเหน็บแบบนี้นะคะ
ไม่ได้ดูเรื่องส่วนตัวก็มีมาให้เห็นบ้างเหมือนกัน
บางคนบอกว่าเข้าไปตอบแทนแมทเลยนะ
บอกว่าคุณหลับไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเหรอคุณถึงไม่รู้ว่าเขาเลิกกันมาตั้งนานแล้ว อันนี้ก็เป็นชาวเน็ตที่เขาตอบโต้กันไปมาเองนะคะแต่
คุณแมทหรือคุณสงกรานต์เนี่ยเขายังไม่ได้ตอบโต้หรือยังไม่ได้ตอบอะไรเลยนะคะอะส่วนอีกหนึ่งบ้านค่ะที่ฉลองวันคล้ายวันเกิดเช่นกันอย่างบ้านของหนุ่มสอนรามล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวหอบเค้กเซอร์ไพรส์คุณติ๊กภรรยานะคะที่เกิดในวันที่ สิบสาม เมษายนก็คือเมื่อวานนี้โดยมีน้องวีจิลูกสาวมาร่วม birthday ด้วยทำเอาพี่ติ๊กเนี่ยปลื้มจนน้ำบ่อน้ำตาแตกกันเลยทีเดียวนี่ก็ถือว่าเป็นการ

ย้ำเน้นว่าความรักของครอบครัวพี่หนุ่มยังเหนียวแน่นแฮปปี้ดี
ไม่มีเตียงหักอย่างที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้นะคะ
คือก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือออกมา
พร้อมกับข่าวเฉาว่าเออคู่นี้เนี่ยเขาหย่ากันแล้วนะ

เอาเป็นว่าให้คลิปนี้เนี่ยเป็นคำตอบให้กับคุณผู้ชมแล้วกัน
จริงก็หวานมาหลายคลิปแล้วนะบ้านนี้
ข่าวกระแสลบอะไรก็ตามทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ